อีกเหตุการณ์หนึ่งพอกันเลยค่ะ
เมื่อสักครู่รถพังอันนี้คนพังค่ะ
เป็นเจ้าของร้านเสริมสวยนะคะอยู่ที่ภูเก็ต
เดินอยู่ดีมีหมาสองตัวไม่รู้มาจากไหน
แต่วิ่งพุ่งชนเธอเต็ม

เธอเดินอยู่ดีต้องใช้คำนี้จริงนะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูมุมขวาล่างนะคะ

แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคือขาเธอหัก
จังหวะล้มคือเหมือนมันโดนขัดขา

บาดเจ็บกันไปต้องรักษาตัวเข้าเฝือกกันไปเลย
ทีนี้ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
หมาสองตัวนี้ไม่ใช่หมาไม่มีเจ้าของนะคะ

แต่เจ้าของไม่ยอมชดใช้เงิน

ต้องบอกก่อนว่าผู้บาดเจ็บคือนางกุมารีเก้าเอี้ยนนะคะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุสามีของเธอนายวิวัฒน์เก้าเอี้ยน

คุณปล่อยหมาวิ่งเนี่ยแล้ววิ่งชนเมียผม
เมียผมล้มขาหักคุณต้องรับผิดชอบ
เจ้าของหมาบอกว่าไม่

ไปคุยกับตำรวจตำรวจบอกว่าไงรู้ไหม

ไม่สามารถเอาผิดกับเจ้าของหมาได้

ขอความเป็นธรรมที่ศูนย์ดำรงธรรมภูเก็ต

ก็ให้ความเห็นสอดคล้อง

ถ้าตามกฎหมายมันน่าจะเอาผิดได้

และทางคดีอาญาซะด้วยซ้ำ
ฟังเสียงของสามีผู้บาดเจ็บกันหน่อยนะคะ ทางโรงพักเขาบอกว่าเขาไม่สามารถที่จะ ดำเนินคดีกับเจ้าของหมาได้ เพราะว่าไม่รู้จะดำเนินดำเนินคดีข้อหาอะไร ครับ
ทั้งที่ว่าเจ้าของหมาประมาทเลินเล่อกับสัตว์เลี้ยงของตัวเอง ปล่อยให้หมาวิ่งเพ่นพ่านที่สาธารณชน ในเคหสถาน สร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่น ครับ

ที่ว่าศูนย์ดำรงธรรมให้ความเห็นสอดคล้อง

เลขาธิการสมาคมป้องกันการทารุณสัตว์แห่งประเทศไทย
ดรสาธิตปรัชญาอริยกุลค่ะ

แล้วไปสร้างความเสียหายต่อร่างกาย

ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา
ก็คือถ้าผู้ควบคุมสัตว์ดุหรือสัตว์ร้าย

ที่อาจจะทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน

ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์

ยืนกระดิกหางอยู่ ยืนอยู่อย่างนั้นแหละฮะยืนรอมอบตัวคืออ้าวอ้าวชนแล้วอ้าวอะไรอย่างเงี้ย คือมันวิ่งเล่นกันมาดูจากจังหวะภาพ

นอกจากผิดกฎหมายอาญามาตรา

เจ้าของหรือบุคคลผู้รับเลี้ยง

อยากจะแนะนำเจ้าของหมาว่า
เจรจาและชดใช้น่าจะดีกว่า